ใครที่ขับรถเริ่มแล้ววันนี้ค่ะ การบังคับใช้อัตรากฎหมายจราจรใหม่นะคะ
พ่วงการเพิ่มโทษผู้ทำผิดนะคะคดีขับรถแข่งประลองความเร็วในที่สาธารณะด้วย
มันมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะมีโทษเพิ่มโทษด้วยนะคะ
สำหรับคนที่อยู่รายล้อมคนที่ไปใช้ที่สาธารณะขับรถแข่งด้วยนะคะ
ร้านที่แต่งรถก็จะโดนด้วยนะคะคุณผู้ชม อ่า เออ เอา
นี่มันมาจากการกระทำผิดทางจราจรที่นำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุการเสียชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยนะคะ
วันนี้จะเป็นวันแรกที่มีการประกาศบังคับใช้กฎหมายจราจรฉบับใหม่
มีการปรับในอัตราโทษสูงขึ้นค่ะอย่างเช่นขับรถไม่มีใบขับขี่
หรือใบขับขี่หมดอายุเนี่ยจำคุกหนึ่งเดือนปรับหนึ่งพันนะคะ
ขับรถไม่แสดงใบขับขี่หรือสำเนาทะเบียนปรับ
หรือได้รับใบสั่งแล้วไม่ชำระปรับ สี่พัน คุณผู้ชมนะคะ
ส่วนการขับรถไม่ติดทะเบียนคนขับและคนนั่งไม่รัดเข็มขัด
เด็กไม่เกินหกขวบไม่นั่งคาซิสปรับ สองพัน ทุกข้อหาค่ะ
คดีชนแล้วหนีจำคุกไม่เกินสามเดือน
เมาแล้วขับจำคุกหนึ่งปีอาจโดนเพิกถอนใบขับขี่ค่ะ
เมาแล้วขับชนผู้อื่นตายจำคุก สามถึงสิบ ปี
เทียบเท่าคดีอุกชการนี่เรารวบรวมมาให้นะคะ
แต่ประเด็นที่น่าสนใจค่ะจากนี้ไปนะคะ
ใครที่ไปขี่มอเตอร์ไซค์บนท้องถนนเนี่ยค่ะ
เขาจะเพิ่มขึ้นมานะคะคือเพิ่มโทษสูงขึ้น
คนที่เกี่ยวข้องทุกคนต้องได้รับโทษหมดเลย
เพราะกฎหมายใหม่เขาเพิ่มโทษความผิดคือพยายามแข่งรถ
อันนี้น่าสนใจค่ะเขาจะวิเคราะห์จากพฤติกรรมมั่วสุมทั้งคนและรถเกินห้าคันในทางที่สาธารณะ
ดัดแปลงขัดต่อกฎหมายถ้าเข้าข่ายก็ต้องรับโทษสองในสามของความผิดฐานแข่งรถทันทีนะคะ
คดีนี้ที่ดิฉันบอกตอนแรกเขาจะเพิ่มไปที่กลุ่มชักชวนให้มารวมตัวด้วยนะ
เพราะฉะนั้นถ้าสืบต่อไปใครเป็นคนชวนมาโดนเพิ่มโทษเป็นสองเท่าจากเดิม
แล้วถ้ากลุ่มที่เชียร์ เอออันนี้น่าคิด ใจ
ร้านแต่งรถก็โดนค่ะคุณผู้ชมค่ะร้านแต่งรถของผู้ก่อเหตุก็จะต้องถูกดำเนินคดีฐานสนับสนุน ครับ
ปรับท่อปรับแต่งอะไรอย่างเงี้ยอันนี้โดนด้วยโดนอัตราโทษเดียวกันกับข้อหาพยายามแข่งรถค่ะ
คือจำคุกสองในสามของคดีนะคะเพราะฉะนั้นโทษฐานพยายามเนี่ยก็ อันนี้น่าสนใจนะคะ
มันมีการขยายวงค่ะสำหรับกฎหมายใหม่พอลูกค้าเห็นว่าทางร้านเอ่ออันนี้เนี่ยนะคะ
ก็กฎหมายจราจรใหม่ตรงนี้ก็เริ่มเริ่มต้นวันนี้ก็แจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบจะได้เตรียมตัวนะคะ
อยู่ในกฎในระเบียบค่ะส่วนเรื่องกฎระเบียบจราจรวันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาคุณผู้ชมคะ
เรื่องของคุณแม่ของคุณมากกี้ มาจากโพสต์ของคุณแม่เลยค่ะ นะคะวันนี้ต้องบอกว่าคุณแม่เดือดออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงจังกับเรื่องระเบียบวินัยการใช้รถใช้ถนน ฮะครับ
เมื่อเช้านี้เจอกับตัวเอง เกือบถูกรถตู้ถอยมาชนบนทางเท้าค่ะ คุณแม่อรศรีโพสต์ในอินสตาแกรมยาวเหยียดเลยค่ะ อ้าวเหรอฮะ
คือคุณแม่ไปออกกำลังกายแถวแถวสวนลุมแล้วตอนจะกลับบ้านประมาณเก้าโมงครึ่งยืนอยู่ตรงทางเท้าแล้วจู่ๆรถตู้ส้มคันนี้ค่ะถอยหลังขึ้นมาจอดบนทางเท้าตรงที่คุณแม่ยืนอยู่
ในอินสตาแกรมคุณแม่บอกว่าเกือบชนเฉียดปลายจมูกไปนิดเดียว ทีแรกนึกว่าคนขับรถตู้จะลงมาขอโทษ แต่เปล่าเลยแค่ยิ้มให้บางๆ ตอนนั้นโกรธมากนะคุณแม่เล่าว่ายืนรอให้รถจอดสนิท แล้วบอกรปภตรงนั้นว่านี่มันทางเท้านะสำหรับคนเดินไปบอกเขาหน่อย เขายังอยู่ในรถ แต่รปภตอบคุณแม่มาบอกว่าอืม
คือเรื่องที่ตกใจก็คือทั้งคนขับรถตู้และรอปภ.
ไม่รู้ว่าการจอดในลักษณะแบบนี้ผิดกฎหมาย

ก็ถึงบอกว่าฟ้องท่านผู้ว่าชัดชาตินะ
แล้วก็ภาพรถคันนี้ก็ถ่ายเอาไว้แล้วก็กลับบ้าน
พอกลับไปบ้านก็มีอาการบ้านหมุนลงไปนั่งกับพื้นค่ะ
ก็คงจะร้อนด้วยแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจมาเนี่ยค่ะ
ก็ พอเทศกิจไปตรวจสอบเนี่ยก็ไม่พบรถตู้คันนี้แล้วค่ะ

เพื่อให้ลงบันทึกประจำวันไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วก็ตรวจสอบตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปค่ะ
เขาให้จอดได้ยังไงตึกที่อยู่ตรงนั้นน่ะให้จอดได้ยังไง นะคะเอาทางเท้า มาทำมาหากินได้ยังไง เอาทรัพย์สินของประชาชนมาทำมาหากินได้ยังไง

เอ้ยเมื่อเช้านี้มากี้ก็ตกใจ

ก็เนี่ยก็เลยเล่าให้เขาฟัง
เขาบอกโอ้โหอันตรายมากเลยนะมะม้า
บอกกี้ถ้ามะม้าเดินทางเท้าแล้วมะม้าตายเนี่ย

คือตอนนี้คงเดินแบบหน้าเชิดไม่ได้
เราต้องเดินไปแล้วหันไปเดินไปแล้วหันไปอย่างนี้ค่ะคงจะต้องอย่างนี้ค่ะ มาถึงเรื่องนะฮะคุณวราพรว่าไง
ก่อนขออภัย อ๋อป่านึกว่าคุณวรพรจะพูดอยู่ อ๋อ มาดูถึงเรื่อง ทำไมคะ เปล่า ไม่ ได้พูด